นี้ค่ะเขางดการรวมกลุ่มกันนะคะไม่ว่า
ไม่ว่าจะเป็นการรวมกลุ่มภายในบ้านเองนะ
เขาแนะนำมาถึงขั้นอยู่ในบ้านยังต้องใส่หน้ากากอนามัย

แต่ว่าที่บางปูสมุทรปราการค่ะแรงงานชาวเมียนมา
ไม่สนใจเรื่องนี้เลยนะคะตั้งวงดื่มเหล้ากันจนเมา
พอดื่มจนเมาแล้วก็แทงกันตายค่ะ

เป็นแรงงานชาวเมียนมาค่ะจะเห็นว่ามีกันหลายคน
ลักษณะก็เป็นกลุ่มค่ะก่อเหตุอุกอาจมาก
แม้ว่าจะประกาศเคอร์ฟิวห้ามออกนอกเคหสถานสามทุ่มถึงตีสี่
คือผิดสองอย่างเลยค่ะผิดหนึ่งเคอร์ฟิลล์
ผิดสองตั้งวงดื่มเหล้าดื่มเบียร์
ขออนุญาตเพิ่มนะคะผิดสามไล่แทงกันแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะคะ
พื้นที่อำเภอบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ตำรวจสพบังปูเข้าไปตรวจสอบนะคะ
พบแรงงานชาวเมียนมาชื่อว่าอ่องโซ อ่องโซฮาเท
อายุยี่สิบสามปีค่ะมีบาดแผลถูกแทงด้วยอาวุธมีด
ใต้ชายโครงด้านซ้ายและกลางหลัง
พบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพค่ะเป็นแรงงานชาวเมียนมา
เป็นผู้ชายไม่ทราบชื่อนะคะอายุน่าจะประมาณยี่สิบถึงยี่สิบสามปีค่ะ
นอนเสียชีวิตจมกองเลือด
มีบาดแผลถูกแทงที่ต้นขาข้างซ้ายตัดเส้นเลือดใหญ่
ข้างศพผู้ตายพบมีดปลายแหลมค่ะยาวเจ็ดนิ้วเปื้อนเลือดตกอยู่
ที่เกิดเหตุมีกองเลือดจำนวนมากนะคะ
และเลือดลักษณะสาดกระจายเต็มพื้นที่ค่ะ
มีรอยเท้าเปื้อนเลือดเป็นทางยาวกว่าสามร้อยเมตร
พากลางร้านขายของชำทะลุออกไปทางตลาดด้านหลังด้วย
ตำรวจสามารถจับกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาต้องสงสัยได้สองคนค่ะ
ตอนนั้นจับกลุ่มตัวได้ขณะที่วิ่งหนีออกไปทางด้านหน้าคอนโด
ชื่อว่านายตีและนายโซเอ
ทั้งสองคน ยี่สิบสาม ปีเท่ากันเลยค่ะ
นายโซเอได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลถูกแทงที่สะโพกข้างซ้าย
สอบถามในตีในตีตอนที่ตำรวจควบคุมตัวมาได้
ยังคงเมาเหล้าอยู่ค่ะอาการพูดไม่รู้เรื่องค่ะ
จับใจความได้ว่าเขาและนายโสเอผู้บาดเจ็บด้วย
รวมทั้งผู้เสียชีวิตซื้อเบียร์ไปนั่งดื่มกันในห้อง
ของนายโซฮาเทผู้บาดเจ็บตั้งแต่หัวค่ำค่ะ

ชวนกันลงมาหาซื้อเบียร์ดื่มต่อ
ก็เลยมานั่งคุยกันท้ายรถกระบะที่จอดอยู่ข้างคอนโด
คุยไปคุยมาค่ะด้วยความเมาทุกคนเมา
คุยกันไม่รู้เรื่องจนถึงขั้นชกต่อยกัน
จากนั้นเขาบอกจำอะไรไม่ได้แล้วครับฟังเสียงเขาค่ะ
ขณะที่นายวสันขวัญแก้วรอปภคอนโดจุดเกิดเหตุเล่าค่ะ
เล่าบอกว่าขณะเดินตรวจตราพื้นที่
เห็นผู้ตายวิ่งหนีตายเข้าไปมุดในร้านขายของชำตลาดข้างคอนโด
โดยมีชายสองคนที่ถูกตำรวจจับกุมไว้ได้
วิ่งไล่ตามมาค่ะแต่หลังจากที่ผู้ตายมุด
เข้าไปในร้านขายของชำทั้งสองก็วิ่งเลยไปค่ะ
แล้วก็หลบหนีออกไปทางด้านหน้าคอนโด
แล้วไปถูกตำรวจควบคุมตัวได้ฟังเสียงพี่รปภค่ะ
สอง แล้วแล้วคนที่วิ่งหนีนี่คือใคร คนที่ล้มเจ็บ คนที่ตาย เสียชีวิตนะครับ อ๋อ จนได้สองคน
คนก็พอพอ คนเจ็บวิ่งมุดมาตรงนี้คนสองคนมาไม่ได้มันก็จะวิ่งเลยไป วิ่งเลยออกถนน ใช่ครับ วิ่งเลยไป ก็คือสองคนท้ายรถนี่ป่ะ
เบื้องต้นตำรวจควบคุมตัวในตีและอายัดตัวในโซเอ
ไว้สอบสวนเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะติดตามจับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุ
มาสอบปากคำและจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ